ขับรถไปแล้วก็ไปชนรถที่จอดอยู่

รั่วสุดท้ายหนีไปหน้าตาเฉยครับ

ยังจะไปฉลับชนเขา เออเนี่ยฮะ เขาหลบใครอะ
เป็นกระบะสีบรอนสี่ประตูขับมาแล้วพุ่งชน
แล้วก็ไปเลยครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เสียหายไปสี่คันแล้วก็หนีไป
คนแถวนั้นเห็นพยายามวิ่งตามแล้วแต่มันไม่ทันหรอกครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ข้างโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยกาญจนมรุจิ
เป็นรถของพนักงานโรงแรมรถเก่งอีกสองคัน
นางสายใจพงศาวดานครับเป็นพนักงานโรงแรม

จังหวะที่ก้มไปเก็บของทำให้เสียหลักแล้วก็แถไปชนรถที่จอดอยู่นะฮะแต่ว่าก็ไม่น่าจะหนี
ไปแบบนี้น่าจะรับผิดชอบกันหน่อยแล้วกันนะฮะเบื้องต้นก็มีการนำ
ฐานทั้งหมดนั้นไปแจ้งความแล้วให้ตำรวจนั้นติดตามคนขับรถกระบะ
นั้นมารับผิดชอบต่อไปนะครับ ค่ะ